อันนี้คุณแอฟทักษะออนช่วงนี้ก็จะเห็นออกงานกันบ่อย

กำลังโพสต์กำลังอะไรด้วยนะ
นะคะก็เต้นแบบชักกี้ชักกี้

ส่วนของงานของปีใหม่ก็อย่างที่เคยบอกคือก็
ดูลักษณะของงานมากกว่าค่ะว่างานเป็น

ที่ให้คืนกำไรให้กับสังคม
ก็คิดว่าเป็นการดีที่ให้

กลับไปเล่นละครไหมคะ ให้แม่ ให้แม่ไปทำงานได้ไหมคะ ไม่ งั้นไปทำงานด้วยกันได้ไหมคะ ได้ คะ งานละครคงอีกสักพักนึงค่ะ คือตอนนี้เอ่อน้อง

แม่ก็อาจจะมีเวลาไปทำงานได้มากขึ้นอะไรอย่างนี้ค่ะ มีส่งบทมาทาบทามบ้างหรือยัง ก็มีบ้างค่ะ แต่ยังไม่ตัดสินใจ ยังค่ะ

แต่ว่าต้องบอกว่าคุณแอฟนี่ก็สวยเสมอจริง

อยากจะรอดูแหละว่าแอปทักษรกลับมาเนี่ยจะมา
จอด้วยบอกว่าพูดถึงสภาพอากาศนิดนึงเมื่อกี้เขาบอกว่าโพธารามร้อนมากวันนี้ จริงนะคะแต่ว่าคนนี้ร้อนกว่า

เพราะว่านะคะก็บรรดาน้องสาวของเราชาวสีม่วง

ตั้งแต่ที่เขาแบบว่าเอาพูดตรงๆก็โสดนะนะอาจจะมีแบบว่าข่าวกุ๊กกิ๊กบ้างแต่คุณผู้ชมหุ่นอันนี้คือนางปั้นเองนะ ฉันก็เคยสงสัยคือเอ่อเพื่อน ค่ะ
ฉีดสเตียรอยด์นะ ไม่แต่มันก็มีพระเอกบางคนที่ไปทำนะอ่าแต่ฉันไม่บอกว่าเป็นใครอ่าเพราะว่าเดี๋ยวบอกไปเดี๋ยวแฟนคลับเขามาด่า ใช่แต่ว่า คนเลยไม่อยากรู้เรื่องส่งแล้วอยากรู้ว่าใครทำแต่ว่าของคุณส่ง เดี๋ยวเขามาตีเอา
แต่คุณผู้ชมหุ่นอันนี้คือนางปั้นเองนะ